คุณผู้ชมคะเรื่องนี้คุณผู้ชมลองดูนิดนึง

เขาบอกว่าปวดท้องมากไม่ไหวแล้วต้องปลดทุกข์เดี๋ยวนี้
เขาก็วิ่งเข้าไปเป็นป่าช้าเก่านะคะ
ข้างวัดป่าทรงธรรมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แต่พอเข้าไปปลดทุกข์ปุ๊บหายไปเลยหายไปนานมาก
ตามหากันเป็นแบบหกชั่วโมงกว่าตะโกนเรียกตามหา
แต่ก็มีอุปสรรคนะเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขามีอาการหูหนวกด้วยนะคะ

แต่สุดท้ายต้องบอกคุณผู้ชมว่าเจอตัวนะ

เจอตัวแล้วเขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังนะคะ
คือบ่ายเมื่อวานเจ้าหน้าที่ช่วยกันหานายอธิวัฒน์คำชุ่มหรือในเออายุ ยี่สิบเก้า
หายไปในป่าช้าเก่าข้างวัดป่าทรงธรรมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ลูกพี่ลูกน้องค่ะนางวันนี้ให้ข้อมูลว่าขับรถมาส่งแตงโม
ที่ตลาดนัดท่าตูมพร้อมกับในเอแต่ในเอปวดท้องหนักบอกไม่ไหวแล้วต้องปลดทุกข์เดี๋ยวนี้
ก็เลยเข้าไปในป่าช้าเก่าข้างวัดคือก็จะเป็นลักษณะเป็นป่าค่ะคุณผู้ชม
เข้าไปปุ๊บหายไปนานเลย ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ครับ
แต่ก็มีโทรศัพท์นะคะมีโทรศัพท์ที่พยายามจะติดต่อ
แต่ในเอก็ไม่ออกมา ในเอมีอาการหูหนวกด้วยอะค่ะ
มีอาการเหมือนกับโรคประสาทนิดหน่อยค่ะ
ก็เลยเอ๊ะทำไมหาไม่เจอลูกพี่ลูกน้องสงสัยแบบนี้
ผีบังตาหรือเปล่า อาถรรพ์ป่าช้าเก่าหรือเปล่า อืม
เลยมีการจุดทูปเทียนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้เปิดทางขอให้เจอ แล้วญาติไปดูหมอดูเลยนะ
หมอดูบอกว่ายังอยู่ในป่าแต่มีอะไรบางอย่างบังตาอยู่
โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ค้นหาทั้งเดินทั้งขี่รถวน
เนื้อที่ประมาณสักสามไร่อะค่ะตรงเนี้ยหกชั่วโมงกว่าค่ะ
ทุ่มกว่าแล้วอะปรากฏว่าเจอตัวในเอ
แล้วเจอยังไงรู้ไหมเดินออกมาเองเลย เดินออกมาเองเหรอ
เดินออกมาแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ ที่เดินออกมาเนี่ยนะคะ
มันห่างจากจุดที่เข้าไปปลดทุกข์อะประมาณสิบกิโล อ่อนเพลียเลย
แล้วในเอบอกว่า ผีจับตัวเอาไว้ไม่ให้ออกมาค่ะ
ในเอบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณสุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็ลองสำรวจพื้นที่ดูมันก็เป็นป่ารกทึบมีเถาวันมีอะไร
มีตุ๊กตาผู้หญิงใส่ชุดสบายเขียวด้านในเป็นสุสานฝังศพ
มีหลุมฝังศพเยอะเลยก็มีสาราเก่าสำหรับสวดศพด้วยค่ะ
พระลูกวัดวัดป่าทรงธรรมบอกว่าป่าช้าเก่าตรงนี้อายุเป็นร้อยปีนะ
พระสมพรท่านบอกนะคะก็เลยสงสัยว่าที่ในเอบอกว่า
ผีจับตัวบังตาไม่ให้ออกมาเนี่ย เป็นแม่ตะเคียนหรือเปล่า
สมัยก่อนกลางป่าช้าใกล้จุดเผาศพมีต้นตะเคียนใหญ่อยู่สองต้นคู่กัน
ในเออาจจะเข้าไปขับถ่ายโดยไม่ขอขมาหรือเปล่า
ตะเคียนก็เลยไม่พอใจจับตัวเอาไว้บังตาเอาไว้ไม่ให้คนมาเจอ
เจ้าผนตุดท้ายที่เขาอยู่ครับคืออยู่ที่เก็บศพ
สมัยก่อนเนี่ย จำได้ว่าตรงนั้นมันมีต้นตะเคียนใหญ่อยู่คู่หนึ่งนะ
แต่ตัวนี้คือเขาเขาโค่นทิ้งไปแล้วแหละ

แต่หลวงพี่คิดว่ามื้อนี้ก็เป็นแม่ตะเคียนเนี่ยแหละ
แล้วในเอคนนี้บอกว่าที่ผีจับตัวเอาไว้ไม่ยอมให้ออกมาค่ะเป็นผีผู้หญิงใส่สบายเขียวกดหัวเอาไว้เลยนะไม่ให้ออกมาทีมข่าวก็เลยเอาภาพถ่ายตุ๊กตาผู้หญิงใส่ชุดสบายเขียวไปให้ในเอดูในเอบอกว่านี่แหละตุ๊กตานี่แหละที่อยู่ในป่าตอนที่ไปขับถ่ายอะ
ตุ๊กตานี้ค่ะ ในเอบอกเผลอไปเดินเตะ เตะเขาอย่างแรงเลยตอนเข้าไปปลดทุกข์ในป่าช้า นี่เลยเหรอ
ญาติญาติทีมข่าวเลยขนลุกเลยเพราะนายเอบอกใช่ใช่เลยตุ๊กตาเนี้ยแล้วนายเอก็บอกว่าคือตอนนั้นน่ะแม่ตะเคียนบอกว่าอย่าออกไป
รอให้ฟ้ามืดก่อนแล้วรั้งเอาไว้ไม่ให้พูดไม่ให้ตอบ ญาติเข้าไปตามหาจุดที่ในเออยู่นะคะ
แต่ญาติไม่เห็นเฉยเลยแต่แต่ในเอบอกอยู่ตรงนั้นแหละแต่ทำไมญาติไม่เห็นก็ไม่รู้ในเอก็กลัวแต่ก็อธิษฐานขอว่าขอออกมาเถอะสุดท้ายก็วิ่งออกมาได้
แค่กอดไว้แล้วก็ไม่รู้รู้เลยว่าออกมาอีกที มืดแล้วครับผีบอกว่ายังไงบ้าง
ไอ้ ว่า มามึงมายังไง อะไรมายังไงที่นี้ไม่มีใครเขาให้ให้เข้ามาหรอกอะไร แค่นั้นแหละ
โอ้โหวันนี้ลูกพี่ลูกน้องของในเอค่ะนางวันลีก็เลยนำหัวหมูไปแก้บนนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าตุ๊กตากับวิญญาณที่จับตัวในเอไว้เป็นตนเดียวกันวิญญาณเดียวกัน
เพราะว่าหลังจากที่ในเอหายตัวไปก็ไปดูหมอดูหมอดูก็บอกว่าเป็นวิญญาณแม่ตะเคียนค่ะ
วิญญาณแม่ตะเคียนขอให้นำชุดสบายสีน้ำเงินไปเส้นไหว้ด้วยช่วงที่จุดธูปทำพิธีแก้บน
ก็เลยอธิษฐานกับแม่ตะเคียนนะคะว่าถ้าได้โชคจะนำสบายสีน้ำเงินมาเส้นไหว้
ก็เลยขอโชคไปด้วยเลยก็ยอมรับว่ายังขวัญเสียอยู่
เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยในเอบอกว่าเหมือนกับได้ยินเสียงสวดจากสาราสวด
อภิธรรมร้างศาลาร้างแต่ได้ยินเสียงสวด
มีเสียงสวด อืม แต่ก็ในเอก็รอดมาได้อย่างปลอดภัย
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องขออนุญาตนะคะเพราะว่าลูกพี่ลูกน้องแล้วก็ญาติของในเอ
ก็บอกว่าตัวในเอเองก็มีอาการทางประสาทอยู่นิดหน่อยด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ในเอพูดเนี่ยคือยังไง
แต่ออกมาได้ก็ดีแล้ว ใช่ปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะ